หลังจากที่เรือบรรทุกผู้โดยสาร
ประสบเหตุล่มบริเวณท่าน้ำวัดสนามชัย
ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ

กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพนั้น

เพื่อจะช่วยเหลือผู้เสียชีวิต
วงเงินรวมกว่า สามล้านสี่แสนบาทนะครับ

ที่ประสบเหตุล่มหน้าวัดสนามชัย

เมื่อวันที่ สิบแปด กันยายนที่ผ่านมา
ทำให้มีผู้เสียชีวิตรวม ยี่สิบแปด คน

ตำรวจภูทรพระนครศรีอยุธยานะครับ

โดยมีพลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุล

ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาเจ้าของเรือ

รับจ้างขนส่งโดยสารเป็นอันตราย
เป็นเหตุให้บุคคลอื่นถึงแก่ความตาย
ร่วมกันใช้ยานพาหนะผิดเงื่อนไข
หรือข้อกำหนดในใบอนุญาตใช้เรือ
ร่วมกันใช้เรือยนต์บรรทุกผู้โดยสาร
มากกว่าจำนวนที่แจ้งในใบอนุญาต

ฝ่าฝืนตามพระราชบัญญัติการเดินเรือ

เบื้องต้นครับเจ้าของเรือปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ส่งตัวให้สาร

เพื่อจะนำเงินไปช่วยเหลือผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์
เพราะเรือนั้นไม่ได้ทำประกันภัยนะครับ

สารวัตรงานสอบสวนตำรวจภูธรพระนครศรีอยุธยา

หาข้อมูลเกี่ยวกับการสร้างแนวเขื่อนหน้าวัด
ซึ่งพระครูประหลัดสมบัติสิริสุวรรณโน

เนื่องจากสร้างมานานกว่า สิบห้า ปี
ก่อนที่จะมารับตำแหน่งเจ้าอาวาส
โดยจุดประสงค์การสร้างก็เพื่อป้องกันตลิ่งพังนั่นเองครับ
จึงเรียกร้องกรมเจ้าท่าอย่าโยนความผิดให้กับวัด
จากนั้นตำรวจได้เชิญเจ้าอาวาสไปให้ปากคำ
ในฐานะพยานการสร้างเขื่อน

กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกันบ้างนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกดุษฎีอารยวุฒิ

หัวหน้ากลุ่มภารกิจด้านบริหารความยุติธรรม

พิจารณาค่าตอบแทนผู้เสียหาย

ผู้เสียชีวิตทั้งหมด ยี่สิบแปด คน
รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สามล้านสี่แสนสามหมื่น บาท
ขณะที่นายสุทธิพงศ์ทวีชัยการนะครับ
เลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริม
การประกอบธุรกิจประกันภัยยืนยันว่า

จ่ายค่าสินใหม่ทดแทนให้กับผู้ประสบเหตุ
เรือล่มตามอัตราที่กฎหมายกำหนดเอาไว้

นอกจากนี้ยังเตรียมหารือกับกรมเจ้าท่า
เพื่อติดตามดูแลการทำประกันภัยสาธารณะ
โดยเฉพาะทางเรือให้เชื่อมโยงข้อมูล
สามารถตรวจสอบอายุกรมทันได้

ประกันภัยที่เหมาะสมกับหลักศาสนาอิสลามด้วย

ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้คุณผู้ชมทราบต่อไปนะครับ